ตลอดตลาดวันนี้ค่ะจะพาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดนะคะ
ช่วงสงกรานแบบนี้ดูสิว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า

วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ค่ะเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะจ๊ะ
มากันที่ราคาอาหารทะเลกันบ้างสงกรานนี้

ปลากระพงขาวค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ึกกล้วย๒๓๐บาทต่อกิโลกรัม
และหอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาอาหารทะเลวันนี้คงที่อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าพูด